ติดตามความคืบหน้าจากเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เพราะว่ามีเรือนักตกปลาไปพลิกคว่ำอยู่กลางทะเล
ที่จันทบุรีห่างจากฝั่งตั้ง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ

นักตกปลาสามคนกระโดดลงน้ำเพื่อจะเอาชีวิตรอดสองคน
คนเกาะคอลอยคอกันอยู่ให้กำลังใจกันอยู่
จนกระทั่งมีเรือประมงเข้าไปพบแล้วก็ช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ครับอีกคนถูกคลื่นซัดแล้วก็หายไป
มีความพยายามในการค้นหาผู้สูญหายรายนี้
แล้วก็เป็นภารกิจของตำรวจภูทรอำเภอท่าใหม่
พร้อมด้วยตำรวจน้ำจันทบุรี
ได้นำเรือออกไปตรวจสอบบริเวณร่องน้ำ
ใกล้กระโจมไฟปากน้ำขแมหนูอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
หลังจากที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
เรือของนักตกปลาคว่ำแล้วก็สามารถช่วยชีวิตของนักตกปลา
ลอยคออยู่กลางทะเลยี่สิบกว่าชั่วโมงได้สองคน
แล้วก็มีนักตกปลาคนหนึ่งก็คือนายโกเมศสมจิตอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ
ตกเรือแล้วก็ศูนย์หายไปนะครับแล้วก็คนนี้เป็นเจ้าของเรือตกปลานั้นด้วยนะฮะ
มีชาวบ้านและชาวประมงพยายามช่วยกันค้นหา
แต่ค้นเท่าไหร่ก็ไม่พบนะฮะก็เลยนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
ของกู้ภัยสว่างกระตันยูจันทบุรีกว่า สามสิบ คน
สลับสับเปลี่ยนในภารกิจค้นหากลางทะเลครั้งนี้
ใช้เวลามาสองวันยังไม่พบผู้สูญหาย
ตอนแรกคาดว่ากระแสน้ำอาจจะซัดร่างลอยไปในทิศทางอื่น
แต่ต่อมานะครับในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีคนไปพบผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ลอยไปติดชายฝั่ง ห่างออกไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ
จึงแจ้งไปยังกู้ภัยเมื่อญาติมาเจอร่างผู้เสียชีวิต
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นญาติจริง
ทีนี้ครับร้องไห้โอ้โหออกมาด้วยความเสียใจ
เพราะก่อนหน้านั้นคือมีความหวังว่าจะรอดชีวิตนะฮะ
นี่นะครับศพหรือว่าร่างลอยมาติดชายฝั่งแล้วนะครับ
จากนี้ไปญาติก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ
ก็เท่ากับว่าพบแล้วทั้งสามคนสองคนรอดชีวิตมาได้นะฮะแต่อีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ